ขอกลืนน้ำลายแป๊บนึงแล้วก็ไปร้านนี้
ค่ะด้านขนมจีนทะเลเดือดค่ะ
แต่ว่าได้รับการตอบรับจากลูกค้าอย่างดีเลยค่ะ
เพราะว่าขนมจีนที่นี่อร่อยเด็ดซะจนใครที่ได้มากินเนี่ยโอ้โห
ติดอกติดใจ ติดใจอะไรบ้างล่ะ อืม
นี่อันดับแรกนะต้องน้ำยาขนมจีนที่เข้มข้นกลมถึงเครื่อง

ไม่ว่าจะเป็นน้ำยากะทิน้ำยาปูน้ำยาหวานน้ำยาป่าก็มีด้วย

โอ้โหถ่ายเสร็จแล้วก็ทานเสร็จแล้วก็ไปถ่ายรูปกัน
นี่อาหารทะเลปลาหมึกหอยอะไรล่ะ
แต่แต่ที่บอกว่ามันเดือดจริงก็นี่แหละเครื่องของเขาเครื่อง

เครื่อง หมึกหอยที่คุณบอกนี่แหละกุ้งตัวโตปูเนื้อแน่น อ๋อ

คือกุ้งเนี่ยนะกุ้งแม่น้ำที่สุราชเนี่ยก็ขึ้นชื่อนะ
ตัวเขาก็ใหญ่เหมือนกันเพราะว่ามันอยู่ในน้ำที่เป็นน้ำกร่อยอะ เออนะแล้วเนี่ย
นะคะเรียกได้ว่าเอามาสดสดจากสงขลาเลยคุณเออเอามาแบบนี้เอามาจัดเสิร์ฟใส่ถาดนะ
จ๊ะ ใช่คือสงขลาเนี่ยก็เป็นเมืองติดทะเลเหมือนกัน อ้าวเนี่ยที่สงขลาใช่ไหม
ทางสงขลาเนี่ยอาหารทะเลเขาอร่อยบอกเลยร่อยจังหู้
อืมพูดแล้วก็ต้องขออีกหนึ่งจานเลยทีเดียวนะคะ
แค่นั้นไม่พอนะเขาจะเสิร์ฟมาพร้อมกับไข่ต้มปลาจิ้งจ้างทอด

ใช่ปกติเนี่ยนะเห็นทานกับส้มตำไงส้มตำลาวเนี่ยใส่
แต่ว่าไม่เคยเห็นเลยหน้าตาขนมจีนแล้วมีโรยเม็ดกระถิ่นอีกอะ

นั่นสิคุณโอ้โหเรียกว่าสูตรเขาเด็ดจริงนะคะ

พูดแล้วเนี่ยอยากจะสั่งแบบว่านันสต๊อปหรือสั่งมาเยอะๆเลยนะคะเพราะอะไรเพราะว่าราคาเนี่ยก็แสน
แบบทุกอย่างจัดเต็มจัดแน่นราคาเพียงหนึ่งร้อยสามสิบเก้าบาทเท่านั้น แต่ถ้าใครไม่กินปู ก็จ่ายเพียงแค่แปดสิบเก้าบาทเออแล้วคุณได้ซีฟู้ดแบบแน่นๆเลยนะคุณดูสิคะ

จริงบอกเลยว่าใครอยากจะไปพิสูจน์ความอร่อยด้วยตัวคุณเองนะ
ไปกันให้ถูกที่ถูกเวลาถูกร้านค่ะ
ร้านขนมจีนทะเลเดือดตั้งอยู่ที่ถนนเสน่ห์ทางหอม
ตำบลน้ำน้อยอำเภอหาดใหญ่จังหวัดสงขลา
เราให้เบอร์โทรกันไปเลยสำหรับใครที่อยากจะสั่งจองไว้ก่อน
สำรองโต๊ะ เอาไว้ ก่อนนะ คะ นุ่ม จีนเรา เราใช้ เหมือน
ศูนย์ แปด ศูนย์ เก้า สาม หนึ่ง ห้า และอีกเบอร์หนึ่ง ศูนย์ แปด สี่ เก้า สี่ สี่ ห้า เจ็ด เจ็ด สาม จ้า
ที่จังหวัดสงขลานะย้ำกันตรงนี้ลองไปเที่ยวกันดูนะครับ

อาหารทะเลเขาก็สดมากดิฉันแอบเห็นเหมือนมีปลาจริงจัง

ปลาจริงจังมันเป็นชื่อของเขา

จริงจังจริงจังจริงจัง
เครียดจนน้ำมูกไหลทีเดียว